ท่านผู้ชมครับช่วยกันดูภาพนี้หน่อยฮะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับพันธาอากาศเอกวรพฤษสังรอดนะครับ
มารายงานตัวประจำการที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็ไปกราบไหว้สารที่เขาเขียวนะฮะ
เป็นสารเจ้าพ่อนะครับสารเจ้าพ่อเขาใหญ่
เดี๋ยวเขาต้องไปประจำการที่เขาเขียวในพื้นที่เขาใหญ่
ในโพสต์ของเขาก็บอกถึงจะมีพิธงพิธี
เกี่ยวกับการกราบไหว้วันไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ยี่สิบหกมกราคมอะไรก็ว่าไป
แต่คนเขาจับสังเกตบอกว่าเฮ้ยข้างหลังเนี่ย

คือ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นเสื้อแดงแล้วก็ใส่กางเกงยีนเนี่ย

น่าจะไปกราบไหว้สารเจ้าพ่อเขาใหญ่เหมือนกัน

เหมือนกับมีคนที่ยืนอยู่หันหลังให้สารเจ้าพ่อแล้วหันหน้าออกมา
แล้วข้างล่างก็จะเห็นเหมือนขาสองขา

ใช่ เขายืนยันว่าไม่ได้ใช้แอปไม่ได้แต่งภาพไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ มาก
วันนั้นมารายงานตัวประจำการที่เขาเขียววันแรกเลย
นี่ค่ะที่บอกว่าเหมือนคนเพราะว่าเห็นเท้าเห็นขาเห็นไหมคะ
เห็นไหมจะมีคล้องมั้งที่บังอยู่นะครับ
ตรงนี้นะครับ ก็มากราบไหว้สารเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่มายาวนานนะฮะ
ว่านักท่องเที่ยวก็ไปแวะกราบไหว้อยู่เป็นประจำนะครับ
แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะฮะยืนยันว่าไม่มีการตกแต่งใช้แอปอะไรทั้งสิ้น
ก็เลยส่งไปให้เพจที่นี่เขาใหญ่ดู ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบกันได้
ว่าตกลงแล้วคืออะไร นะครับใช้สายตาวิเคราะห์ออกมาก็คล้ายกับมีคนใส่เสื้อสีแดง
รองเท้าแดงยืนอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ แต่สูงใหญ่มากอะเท่าที่สังเกตเห็น
บางคนก็บอกเอ๊ะมุมหักเหของแสงหรือเปล่าหรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ยครับ

แต่เอามาให้ท่านดูเผื่อท่านไปเห็นข่าวนี้
จะได้รู้ว่าอ๋อที่มาเป็นแบบนี้นะครับ